ต้นครับต้นอายุยี่สิบเจ็ดเสพยาจนสมองพังหมดแล้วเป็นผู้ป่วยจิตเวท
หลอนหลอนตามท้องเรื่องเลยคือมีคนจะมาตามฆ่า
ที่บ้านก็โทรแจ้งตำรวจดิตำรวจมาบ่อย มาถึงปั๊บคราวนี้ ค่ะ
ปรากฏว่า ต้นมันอาศัยจังหวะแบบทีเผลอ ฟันตำรวจมาสามนายนะ
ฟันเย็บไปเก้าเข็มคนหนึ่ง
แล้วฟันเข้าหัวเย็บสิบแปดเข็มไปอีกคนนึง

นี่คือคุณ ยายจอมศรีนี่นี่ตำรวจที่ผมว่า โอ้โฮ โอ๊ย
โอ้โหเย็บเป็นตะขาบเลยท่านนี้สาหัสนะ
ไปเจอคุณยายจอมศรีหน่อยคุณยายจอมศรีอายุเจ็ดสิบหกเป็นยายของต้น
เสพจนสมงสมองไปหมดแล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวท
พาไปรักษาตัวที่นู่นโรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่น
แต่บ้านเขาอยู่สารคามนะติดกันมาขอนแก่นแป๊บเดียว
แต่พอกลับมาอยู่บ้านทำไมรู้ไหม
มาดมกาวอีก พังเข้าไปอีกสมองพังเข้าไปอีก
คุณยายบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะปกตินะปกติ
ปกติต้นมันไม่ค่อยอารวาสนะ ไม่ค่อยทำอะไรใครนะ
ฟังไม่ค่อยกับคุณยายจอมศรีเอาไว้ในใจก่อนนะ
กระทั่งช่วงเย็นครับวันเกิดเหตุต้นเนี่ยนะคุ้มคลั่ง
ระแวงว่าจะมีคนมาฆ่ายายก็โทรศัพท์หาตำรวจ
ให้มาระงับเหตุตำรวจมาสามนาย
ต้น ต้นออกมา ต้นตกใจมั้งคิดว่าจะมาทำร้ายนะครับ
ตามท้องเรื่องที่หลอนอยู่แล้วหยิบมีดตัดอ้อยเนี่ย
คุณผู้ชมดูเนี่ย เนี่ยมีดตัดอ้อยอะวิ่งเข้าใส่ตำรวจเลย โอ้โห
ต่อสู้ยื้อแย่งกันยื้อแย่งกันพยายามจะเหยียบมีดเอาไว้
จังหวะที่ต้นมันล้มนะครับแล้วแต่ว่าจังหวะหนึ่งคุณผู้ชม
ตำรวจพลาดท่าดอม พลาดท่าไอ้ต้นหยิบมีดเมื่อกี้
ใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ฟันเข้าหัวตำรวจครับ ส่วนอีกนายนะฉับเลย
แขนก็โดนคมมีดเหมือนกันได้รับบาดเจ็บสองนาย
ส่วนสาเหตุของการคลั่งครั้งนี้ยายเชื่อว่าสงสัยไม่ได้กินยาจิตเวทต้นเลย

มันก็เลยเห็นมีดยัน
มาขามันบ่ขาดอันย่ายกับย่าน
เนาะยายเลยว่ายศโทรเอาตำรวจเพิ่นมา เอามีดออกจากบักต้นแหน่ยายว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยฮ้องมาตำรวจนั่นต้นต้นบักแฮง เอาตัว อืม
นะจ้ะ มันก็เลยตื่นมันย่านเพิ่นมาขามันก็เลยลุกขึ้นเพิ่นก็เลยเต้นใส่มัน เป็นจังสั้นดิ เอามาดูฝั่งตำรวจบ้าง

ท่านก็ระบุว่าตำรวจในโรงพักรู้จักในต้นดี
ที่ผมให้เอาสิ่งที่ยายเขาทดไว้ในใจ
รู้จักในต้นรู้จักในต้นดีได้ยังไงตำรวจทั้งโรงพัก

แล้วยายบอกว่าต้นมันไม่ค่อยจะไม่ปกติ
ทุกครั้งนะครับก็ไปก็จะตะโกนเรียก

แต่วันนั้นเป็นช่วงใกล้ค่ำมันโพเพลโพเพลนะคุณผู้ชมนะครับก็ไม่ทันเห็นนะต้นมันนั่งอยู่มุมบ้านแล้ววิ่งพรวดออกมาเลยจังหวะ
ที่ตำรวจเรียกนะครับถือมีดตัดอ้อยซ่อนไว้ด้านหลังตำรวจก็ เอาไม้งามกดกดกดคุณผู้ชมแต่จังหวะกดกดต่ำกดต่ำปั๊บมือมันมีมีดเนี่ย นะครับค่ะ อืม
ก็เลยฟันเข้าแขนของตำรวจนะนายแรกเย็บไปเก้าเข็ม
จังหวะนั้นตำรวจอีกนายโถมเข้าไปช่วยครับ
โถมก็ไปช่วยโดนมีดฟันเข้าที่หัวเย็บสิบแปดเข็มนี่ครับ

ชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกับตำรวจจับตัวในต้นเอาไว้
ฉีดยาระงับประสาทก่อนแล้วก็ส่งต้นทาง
ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วนะแจ้งสองข้อหานัก
คือฆ่านะครับพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แล้วก็พกอาวุธครับดำเนินคดีต่อไปครับ
นี่แหละครับพิษภัยของยาเสพติดฮะ